ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีนะคะมันมีชายคนหนึ่งแฝงตัวทำทีเป็นนักบุญ
เข้าไปในพื้นที่วัดกะว่าจะไปไหว้พระทำบุญ
แต่แล้วจู่ๆเข้าไปฉกเงินขโมยเงินจากตู้บริจาคหายไปกว่า แปดพัน บาท
จนกระทั่งกล้องวงจรปิดหลายจุดในวัดสามารถบันทึกไว้ได้แบบนี้
นี่คือตอนแรกเลยนะคะตั้งแต่เขาเดินเข้าไปจนกระทั่งเข้ามาในวัดแบบนี้นี่อยู่ที่หน้ารูปหน้าพระพุทธรูปพระประธาน
ก็มีการไหว้พระแล้วก็เดินวนเวียนดูแถวตู้บริจาคแบบนี้แหละค่ะก่อนจะลงมือ
งัดเอาเงินจากตู้บริจาคหายไปกว่า แปดพัน บาทหนีลอยนวลนะคะ
นี่คือคนร้ายเป็นชายน่าจะวัยสักประมาณสี่สิบปีแต่งตัวแบบด้วยชุดสีน้ำเงินเข้มคล้าย
ทีนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ตั้งแต่เขาเดินวนเวียนนะคะจนกระทั่งเข้าไปในวิหารหลวงพ่อทันใจ
ก็มีการลงมือพยายามงัดตู้บริจาคตั้งแต่ฝั่งซ้าย งัดฝั่งซ้ายไม่สำเร็จ
ก็หันไปงัดตู้ฝั่งขวาแทนนะคะจนสามารถเปิดเอาเงินในตู้ไปได้
หลังเกิดเหตุนะคะทางด้านของเจ้าอาวาสวัดกล้วยตำบลบางเขนพระครูประหลัดพิสิทธสรก็ได้มีการให้ข้อมูลกับตำรวจ
ซึ่งก็มีการตรวจสอบดูแล้วนะคะ ปรากฏว่าเงินในตู้บริจาคของวัดเนี่ยหายไปสองตู้ รวมก็ แปดพัน บาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักห้าโมงเย็นของวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ตำรวจก็มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ร่องรอยในจุดที่เกิดเหตุจุดแรกที่มีการตรวจสอบคือบริเวณตู้หน้าพระประธานภายในอุโบสถนะคะ
ก็มีร่องรอยถูกไขควงงัดประตู ส่วนจุดที่สองเนี่ยเป็นวิหารของหลวงพ่อทันใจ
ตู้บริจาคด้านหน้าหลวงพ่อก็ถูกงัดนะคะจนเบ้ากุญแจเนี่ยฉีกขาด
ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าหลังเกิดเหตุตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ส่วนเงินเนี่ยก็คือเป็นเงินที่แบบเหมือนเตรียมไว้ในการจัดงานฝังทองลูกนิมิตนะคะ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
ก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยแล้วกัน
ขณะเดียวกันค่ะก็ได้เห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตัวอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยก็จะเป็นไขควงอะนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจเชื่อว่าคงจะตามตัวได้ไม่ยาก
เนี่ยค่ะใบหน้าเขานะคะคนร้ายแกล้งทำทีเป็นนักบุญสวมแมส

ไปก่อเหตุในพระอุโบสถต่อหน้าพระประธานก็ไม่ได้กลัวบาปกลัวกรรมอะนะ นะครับใช่